ท่านผู้ชมครับมีคุณยายท่านหนึ่งอยู่ที่กระบี่นะฮะ
อายุเก้าสิบหกปีแล้วนะหายไปจากบ้าน
ตั้งแต่เย็นเย็นสิบเจ็ดเมษายนปรากฏว่า
เช้าวันนี้เจอฮะ หากันอยู่ตั้งนาน ชาว ค่ะ
บ้านบอกผีบังตาแน่ก็เช้าวันนี้ไปเจอ
แกเดินอยู่ตามถนนเนี่ยถือไม้ค้ำอยู่สองอันเนี่ย
ก็เคยตามหากันทำไมไม่เจอ
อยู่ดีเช้าวันนี้เจอได้ยังไง
นี่ฮะนี่กู้ชีพมาช่วยนะครับ

คุณยายจวบพรมรักษาอายุเก้าสิบหกปีนะครับ

หายจากบ้านไปสองวันสองคืนนะครับ

สภาพแบบอิดโรยเลยอะนะ

หลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
ยายมี พูดเสียงออกมาได้ไหมมีมีมี ไม่มีเสียง แล้วคืนยายไปนอนไหนอะ นอนในป่า อ๋อนอนในป่า อยู่ในป่าปาม ป่า ตามตามตาม ลาด ยายไปห้าเลย ยายมาก็ยายเมื่อคืน

บอกว่าเดินนอนอยู่ในป่านั่นแหละเดินเดินทั้งคืน
เมื่อเช้าเจอแกก็มีไม้ค้ำอยู่สองอันนะ
แกก็เดินค้ำของแกอยู่นะครับ
คนที่เจอคนแรกเนี่ยคือนางสาวสุพัตรานะครับ

นี่ฮะบอกว่าหลังจากชาวบ้านทำพิธี
ขอเข้ามาจุดทูบสิบสองดอก

ก็เจอยายจวบเดินอยู่บนถนนคนเดียว
ใช้ไม้ค้ำเนี่ยมีอยู่สองอัน
ยังสงสัยเลยว่ายายจวบอายุเก้าสิบหกเกือบร้อยปี
จุดที่เจอเนี่ยห่างออกมาจากบ้านสี่ห้ากิโลเมตรนะ

แกเดินไปไกล ใช่แล้วจุดที่เจอเมื่อเช้าคือถนนนะครับ
ซึ่งถ้าแกอยู่แถวนี้เนี่ย
สองวันที่ผ่านมาสองวันสองคืนตามหากันจนทั่ว
ทำไมไม่มีใครเห็นแก
ถือว่าแกเดินมาไกลมากคนแก่ขนาดนี้เนี่ย
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องของผีบังตาแน่
ถามหน่อยว่าจะไปไหนยายถึงแกว่าแกจะไปหาลูกแกติดปลานุแกว่าถึงหน่อยว่ากินได้หรือไม่แกว่า
แกก็ไม่ตีบอกว่าแกไม่ได้กินได้มาช่องวันแล้ว
อ่อนแรงอ่อนเปรี้ยแต่แกก็ยังคุยแบบ

พอแกแกไม่ได้กินเลยว่ะ อืมแกว่า

แก้วฝนก็ตก ตอนมัว
ฝนตกแกความคิดแกคือแกไม่ได้ซูน

เดินเดินเนี่ยป้าใหม่เต่านี้เดินเดินเดินไป

ที่ชื่อนายบทำศรีอายุห้าสิบห้าปีนะครับ

คุณวิมลวันก็ตามไปดูนะครับ

ปล่อยให้ยายจวบกลับบ้านอย่างปลอดภัย

คุณลุงหยบบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

เลยตัดสินใจจุดทูบ

โอ้โหเมื่อเช้าวันนี้นี่เองนะครับ

มาสองอัน ค่ะ จุดประทัดสักพันนัดหน้าเขา ถ้าเจอ พออยู่ไม่นาน ถ้าเจอ
นี่แต่ต้องช่วย โดนบันดาลมาเอง แล้วก็มาหน้าเขาพอดีเลย

คือตอนนี้ยายจวบก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะครับหลานสาวของคุณยาย
ค่ะนางสาวพรทิพย์พาทีมข่าวของเรา

วันนี้คุณยายหน้าตาสดใสเลย สดใสเลย

คุณยายไม่ได้กินอะไรมาสองวันสองคืน

เลยอ่อนเพลียวันนี้สดใสแล้วค่ะ
ยายจวบเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วชวนยายไปเที่ยวที่บ้านเขา

แล้วเดินตามผู้ชายคนนี้ไปเลย ครับ

แต่เดินไปแป๊บนึงฝนตก

ยายก็ไปเอาใบไม้มาบังฝน

ยายไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้าน
แต่เขาไม่ให้ยายกลับค่ะ

ไม่เอาเจ้าแล้วนี่คุณยายเล่าให้ฟังแบบนี้

อืมคนที่ชวนไปอะนะ อืม ชวน ตามปืน ชื่ออะไร รู้จักไหม
ไม่รู้จักไปนุกนี่ นุกนี่ นอนในป่าก็นอน ไปนุกได้ยังเนาะ ไปนุก
มาไม่ เจอเคยลง ไม่ ไม่เจอเคย ไม่เจอใครสักคนนึง ไม่เจอใครเลยนะ อ๋อ
แกเร็วนี้

ฮักไม้ ฮักไม้ก้นกระจก
นฮักใหม่ดุมดุมดุมดุมจำ ราน
ตำเปิง ตำเปิงอยู่ตำเปิงอยู่ในป่า แล้วตำก็ไม่รู้ เก่ง เออ แข็งแรงนะเนี่ย
คุณยายอายุเก้าสิบหกนะคะคุณยายเล่าให้ฟังแบบนี้
นี่เดินเหินได้ขนาดนี้นี่ถือว่าขาแข้งยังดีมากนะฮะ
ใช่นี่ค่ะ
ไปกับหมาแมวจริงนะครับแต่ว่าหมากับแมวเนี่ยกลับมาที่บ้านก่อน
แต่แกไม่กลับไม่เจอแกไง แล้วแกก็บอกมีผู้ชายมาชวนแกไป
เอาใบไม้มาทำเพลิงพักแกบอกสนุกนี่
บอกสนุกสนุก ลูกหลานไม่สนุกนะยายนะหาอยู่สองวันสองคืนนะ บอกสนุก
ทีมข่าวก็เลยแอบถามว่าเอ๊ะคุณยายมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคอยปกป้องคุ้มครองหรือเปล่า
ยายจวบบอกว่ามีหลวงปู่สิงห์นะคะ แขวนติดตัวเอาไว้ตลอดเลยค่ะ นี่
ของยายจวบก็เลยบอกว่าแบบนี้ผีบังตาแน่เลย
หากันตั้งสองวันไม่เจออยู่ดีก็เจออยู่กลางถนนอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เจ้าที่เจ้าทางคงยังไม่ยอมปล่อยออกมา
ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วก็เลยเจอตัวค่ะ หมดปัญญาเลยไงตอนนั้นคือว่า ห้ายังไงก็ไม่จวนแล้วถึงกาทีนี้ก็เลยให้ให้แกช่วยดูให้ว่าจะต้องทำยังไงแก
ยังมีชีวิตอยู่เลยตอนนี้นะยังมีชีวิตแต่ถ้าว่าคือถ้าไม่เจอวันนี้ว่าจะ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือว่ากลัวนะ
ว่าว่ามันมันจะ แบบ ว่าว่าไม่ได้พบอะไรแบบนี้

แล้วก็ไปจุด บนบ้านช่องชั่วโมงได้
สองชั่วโมงก็มีคนมาบอกว่าเจอแกแล้ว
ก็มีร่างทรงในพื้นที่ที่ลูกหลานเขาเคารพนับถือก็เลยไปถามนะครับ

ไปที่ศาลเจ้ากงยี่จ้อนะครับ
ได้พบกับ นี่ฮะคุณลุงบุญนำแก้มแก้วอายุเจ็ดสิบปี

เพราะว่าคุณลุงแกเป็นร่างทรงของกงยี่จ้อ
ไปถึงท่านก็กำลังเข้าทรงทำพิธีอยู่พอดีเลยครับ
นี่เป็นความเชื่อของคนในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ

ร่างทรงกงยี่จ้อเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่ฮะชื่อจริงคือนายบุญนำแก้มแก้วอายุเจ็ดสิบ
บอกว่าญาติของคุณยายจวบ มาขอให้ช่วยเมื่อสิบแปดเมษายนนะครับ
ก็ถอดจิตไปคุยกับเจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอให้เปิดทางให้เจอยายจวบ
แต่กลับถูกเจ้าที่เนี่ยต่อว่ามา บอกว่ามายุ่งเรื่องของเขาทำไม
คุยกันอยู่ชั่วโมงกว่า สุดท้ายเจ้าที่นี่ยอมบอกนะครับ
บอกว่าต้องการเอายายจวบไปเป็นตัวตายตัวแทน
แต่ว่ายายจวบยังไม่สิ้นอายุไขก็เลยยังเอาไปไม่ได้
นี่ฮะแล้วตอนนี้ยายจวบก็เลยได้รับการปล่อยออกมานะครับ
เดี๋ยวถ้าสบายดีขึ้นเนี่ยต้องไปทำพิธีเปิดป่านะ
แล้วก็เจอตัวยายจวบจริงนะครับตอนที่ทำพิธีเปิดป่าไปให้ เจอตัวยายจวบนะครับ
หนังเล่งนะเป็นชั่วโมงนะ อ่าแจ้งเจ้าเตี๋ยครับอ่าให้ถูกสิบ
ต้องดอก เขียนยันนะถ้าได้ปักหน้าบังตัวเจ้า
พอปล่อยพับเดี๋ยวเราพอปล่อยพับคนใจเห็นเนี่ยนะ ถ้าก็ไม่ปล่อย
เจ้าที่เจ้าทางเขาบอกว่าต้องมาทำพิธีเปิดป่าค่ะลูกหลานก็เลยไปทำพิธีจุดทูบนะฮะ
แล้วก็เจอยายจวบนะครับยายจวบหายไปจากบ้านสิบเจ็ดเมษายนนะครับ
ตอนเย็นมีคนเจอครั้งสุดท้ายคือประมาณสิบหกนาฬิกา
เห็นว่าแกเดินเล่นอยู่ริมถนน ญาติญาติตอนนั้นไม่เจอที่บ้าน
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก็หากันทั้งคืนไม่เจอ
เช้าสิบแปดก็หาทั้งวันก็ไม่เจอจนมาเจอเช้าวันนี้นะครับ
สิบเก้าเมษายนรวมแล้วหายตัวไปสี่สิบสองชั่วโมง ค่ะ
นี่ล่าสุดคุณวิมลวันบอกว่าคุณหมอบอกคุณยายแข็งแรงแล้ว
อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว อืมโอ้โหคุณยายแข็งแรงมากจริงนะ
อย่าตามใครไปเที่ยวอีกแล้วกัน ใครชวนต้องอย่าไปนะ นะคะ
จริงญาติเป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงนะคะ